ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีนะครับใช้ปืนยิงคนตายสองแล้วก็มีบาดเจ็บอีกหลายคนเนี่ยนะฮะกลางห้างดังใจกลางกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์นี้นะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกคุมตัวส่งสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน อาการของผู้ก่อเหตุคืนแรกนั้นไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาครับไม่ได้อยากอาหาร แต่เห็นบอกว่าไม่ได้
เยาวชนและครอบครัวกลางได้ไต่สวนแล้วก็พิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีได้กระทำผิดจริง
พนักงานสอบสวนไม่ได้นำแพทย์ผู้ทำความเห็นมาให้ศาลได้สอบถาม
ไต่สวนว่าผู้ก่อเหตุนั้นซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหา
มีอาการป่วยทางจิตจริงหรือไม่อย่างไร
จึงไม่สรุปหรือยุติว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิตเวช
แต่การกระทำของผู้ต้องหาอาจเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่น
จึงส่งตัวไปควบคุมไว้ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
โดยให้สถานพินิจนั้นดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจของผู้ต้องหาครับ
แล้วก็ไม่ได้มีใครไปประกันตัวอะไรใดๆ
วันนี้รองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนให้ข้อมูลว่า
เมื่อวานนี้ครับพ่อของเด็กเดินทางไปส่งด้วยเพราะเป็นห่วงลูกชาย
โดยหลังจากการรับตัวและประเมินสุขภาพในเบื้องต้นนั้น
เด็กชายวัยสิบสี่ปีผู้ต้องหานั้นไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เพิ่งมาที่ภายในสถานพินิจด้วย
ยังไม่มีความคุ้นชินแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ได้แสดงความต้องการ
ไม่ว่าไม่อยากอยู่ที่นี่หรือว่าเรียกร้องอยากจะกลับบ้านนะฮะ
เท่าที่สังเกตและทราบข้อมูลก็คือ ไม่ค่อยอยากกินอาหาร
แต่แน่นอนว่าอาจจะมีอาการวิตกกังวลบ้างครับถือเป็นเรื่องปกติ
อันนี้รองอธิบดีของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเล่าให้ฟังนะฮะ
เพราะทุกคนเนี่ยรู้ว่าจะต้องถูกแยกออกมา แยกมาจากครอบครัวเพื่อมาอยู่ที่นี่
อาจจะกังวลเรื่องความเป็นอยู่ของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้มีอาการร้องไห้ฟูมฟาย
หรือว่าซึมเศร้าผิดปกติ น่าจะอยู่ระหว่างค่อยๆปรับตัว
รองอธิบดีกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนบอกว่า
ส่วนขั้นตอนของทางสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ

แรกรับนักจิตวิทยาจิตแพทย์พ่อบ้านแรกรับ
หรือพ่อบ้านแห่งบ้านเมตตาจะมาร่วมพูดคุยสอบถาม
ประเมินสุขภาพจิตในเบื้องต้น
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ที่ก่อเหตุเนี่ย
จะได้รับการกักโรคตรวจดูก่อน
สแกนดูซิมีโรคร้ายอะไรใดหรือเปล่า
โควิดสิบเก้ามีไหมเป็นระยะเวลาห้าวันก่อนนะฮะ
แล้วระหว่างนั้นจะประเมินเรื่องสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่อง
จะประสานปรึกษาร่วมกับแพทย์เฉพาะทาง
ของสถาบันกัลยาราชนครินทร์หากหมอมีความเห็นว่า

ในขั้นที่ว่าต้องเข้ารับการรักษาก็จะทำรายงาน
กับแนบความเห็นของหมอเสนอต่อสารเยาวชน
เพื่อให้สารรับทราบว่าจะส่งต่อเด็กผู้ชาย
คนนี้ไปนอนพักรักษาตัวที่สถาบันกัลยาแทน
หรือไม่อย่างไร ระหว่างรอการพิจารณา
คดีของศาลครับ เด็กชายจะได้
ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนคนอื่นในบ้านเมตตา
พฤติกรรมและได้รับการพัฒนาพฤตินิสัย
นี่นะฮะศัพท์เฉพาะนะพฤตินิสัย
นอกจากนี้ระหว่างการควบคุมตัวเด็กชาย
ที่บ้านเมตตาเจ้าหน้าที่จากกรมพินิจ
แสวงหาพยานหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็ก
ประวัติส่วนตัวการศึกษาการใช้ชีวิตกิจกรรมที่เขาชอบทำ
ความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว
เพื่อจะได้นำข้อมูลที่รวบรวมได้นั้น
จัดทำเป็นรายงานเสนอต่อศาลเยาวชน
สำหรับให้ศาลท่านพิจารณาประกอบขั้นตอนต่าง
ทั้งการอาจจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
หรือมีคำสั่งให้คุมประพฤติหรือใช้วิธีการอื่นแทน
ทั้งหมดนะครับ จะเป็นอำนาจการพิจารณาของศาล
กรมพินิจเพียงทำหน้าที่ในการจัดทำรายงาน
เมินข้อมูลทั้งเรื่องประวัติส่วนตัวสุขภาพกายจิตใจ

นักข่าวถามว่าผู้ปกครองจะขอนำตัวเด็กชาย
ไปรักษาตัวภายนอกกับแพทย์เองได้หรือเปล่า
ทางด้านของรองอธิบดีกรมพินิจนั้น
บอกว่าทางผู้ปกครองจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนเพื่อพิจารณาครับ อาการป่วยจริงไม่จริงรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวยังไงเนี่ยนะคะคือมันก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แหละเพราะว่าก็ต้องเป็นข้อมูลในการประกอบสำนวนด้วย ครับ